มาดูเรื่องราวของชาวบ้านกว่าสามร้อยคนที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ยังไง
เอาแหเอาอวนเอาอุปกรณ์หาปลาเนี่ย
มาที่นี่เลยน้องน้ำสาธารณะ
เขาเปิดให้มาหาปลากัน

แต่ว่าขายปลาได้เป็นกรอบเป็นกรรม
จับได้เท่าไหร่เอาไปเท่านั้นเลยใช่ไหม

มีหลายไซส์หลายชนิดมากมาย
แล้วอุปกรณ์ก็หลากหลายด้วยเหมือนกัน
ที่นี่ก็คือสถานที่จับปลาหนองน้ำ

ได้ไปคนละหลายตัวนะเนี่ย
นะตัวเล็กๆนะหลายตัวเลยล่ะ คือชาวบ้านเนี่ยถ้าต้องการจะจับปลาต้องซื้อบัตรก่อน หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ต่อแหหนึ่งปากหรือต่อคน ขายได้กว่า สี่หมื่น บาท รายได้เนี่ยเขาจะนำไปเพื่อประโยชน์ชุมชน ก็คือว่าไปซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยเลี้ยงทดแทนที่เราจับไปนะคะ แต่ละคนเนี่ยก็เดินทางมาจากทั่วทิศแดนไทย มีคนหนึ่งก็คือนายลบพันศรีอยู่อำเภอลำดวน
เหมารถกระบะมาจับปลาด้วยเขาบอกว่าแม้อากาศจะหนาวเย็นแต่ก็คุ้มที่จะมาจับปลาเพราะว่าจับปลาได้ก็ขึ้นเอามาขายขึ้นนำขึ้นมาขายให้กับแม่ค้าที่รออยู่ริมฝั่งรับเงินสดทันทีเลยนะคะส่วนแม่ค้าเองก็ไปขายต่อให้กับคนที่ไม่ได้ลงไปหาปลารับทรัพย์กันต่อเนื่องทันทีเช่นกัน ส่วนใครที่ไม่ได้มาหาปลาไม่ได้มาจับปลาไม่ได้มาซื้อปลาก็อาจจะมาซื้อน้ำเปล่ากาแฟผักผล ไม้ลูก ครับอืม

มันจะหวานรสชาติจะดีกลิ่นไม่ขาวเอาไปปรุงเอาไปย่างเอาไปทำอะไรได้อย่างดีเลยล่ะนะ
เอาบรรยากาศแบบชาวบ้านชาวบ้านมาให้ดูกัน
คึกคักนะครับหนูน้อยแม่ไปไหนแล้วลูก